คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องการเมืองนิดนึงนะคะ
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เคยพูดเอาไว้ถึงสถานะของท่าน

เป็นทหารแต่เป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหาร คนก็วิจารณ์ประโยคนี้กันเยอะเลยจนท่านก็ออกมาตัดเพราะว่าสื่อก็ตีความหมายผิด
คนก็ตีความหมายท่านผิดเนี่ยค่ะ
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณซึ่งเป็นพี่ใหญ่
ก็ออกมาพูดอีกบอกว่าจริงพลเอกประยุทธ์ก็เหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกนะ

ทีนี้ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประชาชนมีความคิดเห็นยังไง
ทีมข่าวของเราก็ไปซาวเสียงประชาชนมานะคะลองฟังดูค่ะ
ท่านเห็นด้วยไหมฮะ เห็นด้วยไหมฮะที่จะให้ท่านนายกมาเป็นนายกนอกอีกรอบนะครับ อะไรท่าน เอ๊ะก็น่าจะเห็นด้วยนะ นะถ้าสมมุติประชาชนเห็นด้วย นะ
ประชาชนเท่านั้นจะให้คำตอบนี่ผมเนี่ยไม่มีความสำคัญเลย ผมจะไปให้คนไปตอบคนเดียวว่าให้นายกเป็นจะเป็นได้
ไหมต้องประชาชนเท่านั้นน่ะ คิดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นนักการเมืองได้ไหมคะในอนาคต เป็นนักการเมืองเต็มตัวเลยอะ แล้วคุณคุณว่าได้ไหม คุณว่าได้ไหมใช่สิ
อ้าวงั้นก็เอาตามที่คุณว่า วันนี้เพราะนั้น
วันนี้ต้องเป็นคนของประชาชนแล้วใช่ไหมคนประชาชนก็คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากตั้งตั้ง ตั้งให้ผมเป็นผมก็เป็นได้หมดนั่นแหละ

ยังอยากให้ นายกประยุทธ์ อยู่ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า ไม่มีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น
อยากให้นายกเป็นต่อเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดนายกไม่เป็นต่อคนอื่นที่เข้ามา
มันจะเกิดเหตุการณ์เก่าๆอีกหรือเปล่า
คือแบ่งสีกันฆ่ากันทะเลาะกันอะไรอย่างนี้คือมันไม่สงบ
ต่อก็ดี คือแก้ปัญหามันจบ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องไปตามระบอบประชาธิปไตยมีเลือกตั้งและนายกคนนอก
ใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่พวก พรรคต่างๆเขาก็ค้านอยู่ดีอะ
ก็ดีอะก็ทำงานได้เร็วดี แต่ก็มีโดนนินทาอยู่บ้างโดนด่าอยู่บ้างอะไรอย่างนี้
อยากจะให้มีการเลือกตั้งให้ไวที่สุดนะคะเพื่อที่ว่าการท่องเที่ยวจะได้ดีขึ้นมากกว่าตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้การท่องเที่ยวไม่ค่อยดี
ค่ะ อยากจะให้ท่านนายกนะครับ แต่งตัวเป็นหุ่นยนต์ เพราะว่า ความขวัญของวันเด็กมันมีสร้างสรรค์เทคโนโลยีด้วย
จึงอยากจะให้คำตอบว่านายกควรจะแต่งตัวเป็นโรโบคอป ให้เป็นฮีโร่มั้งเนาะ
ฮีโร่ช่วยเหลือชาวบ้านประชาชนทุก ทุกกลุ่มทุกเนี่ย ด้านด้านการเกษตรโดยเฉพาะเนาะ
คือราคามันตกต่ำครับ การการดูแลต้นทุนก็สูงด้วย อยากให้ช่วยลดต้นทุน
อยากจะให้เปิ้ลมาช่วยเหลือคนยากจนเนาะที่ว่าคนจนนี่คือประเทศไทยเขาเนี่ยคนจนมันก็เยอะอยู่

อยากให้เปิ้ลหาอาชีพหาการหางานให้เปิ้ลได้ทำ
อยากให้แกแบบ เล่นตลกอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่า คือแกเป็นคนที่หน้านิ่งมาก
แบบใครเล่นมุกอะไรแกก็จะแบบ ไม่รับมุกเลย อยากให้แกแบบลองเล่น แล้วก็อยากให้แกแบบเห็นแกแบบหัวเราะตลกเฮฮาบ้างค่ะ
ถามว่าอยากให้ท่านนายกเป็นอะไรเป็นอะไรต่อ
ทุกอย่างให้เธอแล้ว

เอาเป็นว่าระยะอันใกล้ที่สุดเนี่ยวันเสาร์เนี่ย

ใช่ค่ะสแตนดี้มาเพียบเลยนะ ใช่ครับ
หลายเวอร์ชั่นมากนะคะ อยากให้ได้เห็นกันด้วย